ใครจะขออะไรใครเป็นแฟนยังไงนะยังไงซะเราทั้งสามคนก็เป็นแฟนคุณผู้ชมอยู่แล้ว
ติดตามกันเจอกันผ่านทางหน้าจอแบบนี้ไม่เคยห่างหายไปไหน
แต่พวกเรามีความสุขมาฝากแน่นอนค่ะ
หนังไทยบ้านเรานี่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็น่าดูมาก
อย่างตอนนี้นะหนังเรื่องรามเกียรตอนรามาวตานเนี่ย
ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครนี่เต็มทุกโรงแล้วนะ
เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นการนำภาพในจิตรกรรมฝาผนังในพระระเบียงพระวัดพระแก้วเนี่ย
มาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวเป็นหนังแล้วเขาใช้เทคโนโลยีอะไรทำออกมาเนี่ย
สวยมาก ถูก ข่าวว่าเป็นแอนิเมชั่น เป็นแอนิเมชั่นแบบไทย
สวยล้ำจริง เป็นเรื่องรามเกียรติ์ โอ้ ผมว่าเราไปลองดูนะไปดูกันครับ
ถ้าข้ามีมือมีฤทธิ์มากกว่านี้ ก็คงไม่แพ้ท่านเหมือนกัน พระ
พี่รามช่วยน้องด้วย

แต่ก็เห็นถึงความน่าทึ่งไปเลยนะ

มันเป็นการเล่าเรื่องราวการศึกของพระราม
องค์อวตารของพระนารายกับทศกัณยักษ์อธรรม
คืออุปมาอุปมัยเรื่องการต่อสู้ระหว่างธรรมกับอาธรรม

แต่การนำเสนอเนี่ยนะคะก็คือการสร้างสรรค์จากจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่รอบพระระเบียงพระอุโบสถ
วัดพระแก้ว เอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเนรมิตให้มีความเคลื่อนไหวได้เหมือนกับมีชีวิตอะค่ะ
เป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะที่สืบสารภูมิปัญญาไทยในรูปแบบนวัตกรรมสื่อร่วมสมัย
ใช้ในรูปแบบแอนิเมชั่นแล้วก็ใช้ท่าทางการแสดงแบบโขนนะ
คุณผู้ชมคือไปดูเนี่ยจะได้เห็นเรื่องของศิลปะการแสดงเรื่องของเรื่องราวจิตรกรรมต่างๆที่สวยงามไปพร้อมๆกันทั้งวรรณกรรมทั้งศิลปะด้วยนะคะ
โดยได้รับการ สนับสนุน การสร้างภาพยนตร์นี้จากกรม ส่งเสริม วัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมรามาวตาร จิตรกรรมฝาผนังมีชีวิต
ตอนนี้ได้ฉายรอบปฐมทัศน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และแอนิเมชันรามาวตารนี้จะเข้าฉายในเดือนเมษายนนี้
แล้วก็จะฉายต่อเนื่องไปถึงพฤษภาคม จะบอกนะว่าตอนนี้ค่ะ ค่ะ
เปิดรอบฉายให้ประชาชนลงทะเบียนรับบัตรภาพยนตร์
ไปชมฟรีในภูมิภาคต่างได้แล้ว แต่อย่างที่บอกไป
กรุงเทพมหานครเต็มแล้วค่ะ

ต้องอดใจรอหน่อยอาจจะมีเปิดอีกรอบ
รอบนะคะรอติดตามกันไป

ได้เลยนะคะเข้าไปในเฟซบุ๊คแฟนเพจ
รามาวตานจิตรกรรมฝาผนังมีชีวิต
น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าแค่ได้ดูเทรลเลอร์ก็คือหนังตัวอย่างเนี่ยนะครับ
ก็น่าสนใจแล้ว ถูกต้อง คือได้เห็นแอนิเมชั่นที่เป็นคนไทยทำ ค่ะ
แล้วดูแล้วเนี่ยระดับอินเตอร์นะ
คือไม่ต่างกับแอนิเมชั่นของต่างประเทศเขาเลย
บอกว่ามันเป็นการนำเสนอเรื่องราวของศิลปะในหลากหลายแขนงนะ
มีแบบว่าจิตรกรรมวรรณกรรมนาตสินแล้วก็มีดนตรี
มันทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบรวมกัน
แล้วออกมาในผลงานของภาพยนตร์ที่มันแบบยิ่งใหญ่มาก
ดิฉันเลยเข้าไปส่องในเฟซบุ๊คแฟนเพจเขา
รามาวตานจิตรกรรมฝาผนังมีชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมใครที่อยากรู้รายละเอียดเขาจะมีแนะนำตัวละครด้วยว่าใครเป็นใครยังไง
เข้าไปดูได้เลยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูกันได้

ต้องเพราะว่าปกติแล้วถ้าเราจะไปดูเรื่องราวของพุทธประวัติเนี่ย
เราไปดูจิตกรรมฝาผนังในโบสถ์เนี่ย
มันเป็นภาพนิ่งเราอาจจะไม่เข้าใจ
เหมือนแบบภาพที่มันไม่มีชีวิต

แล้วก็เล่าเป็นเรื่องเลยค่ะ

พาน้องนักเรียนน้องหนูไปดูก็ดีเหมือนกัน

รู้เรื่องราวนะรามเกียรนะถือว่า
เป็นเรื่องราววรรณกรรมที่น่าสนใจมาก

อาจจะเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ครับ